พี่นิยมเนี่ยเอาอาหารไปให้หมาทุกวันเป็นประจำ
แต่วันนี้เดินไปหมามาโดนรถชนต่อหน้าต่อตาแกเลย

จะพาหมาแม่ลูกอ่อนไปหาหมอไปหาสัตวแพทย์น่ะ
แต่ดูสิครับแม่เนี่ยคำว่าแม่ไม่ว่าคนหรือสัตว์เป็นแบบนี้ครับ
จะได้ลูกเฮ้ย ลูกน้อยเต็มแฮม โอ้ ตานี่เนาะบอดหมดละ จนต่อหน้าต่อตาเลยครับ
เต็มเลยผมคือเขาไปดักรอผมกินข้าวไง
พอผมมาป้าขอกลับตัวมารถสวนมาจนเลยครับอย่างแห้งเลย
คือเขามาชะลอเลยรถก็จี้เร็วนะ
คือเอาข้าวไปให้หมาปรากฏว่ารถชนต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วพอชนเสร็จปั๊บแกจะพาไปหาหมอไปหาสัตวแพทย์
ปรากฏว่ามันกลับมาให้นมลูกก่อนครับ
ตามันนั่นน่ะตาซ้ายมันน่ะ นะฮะ
ภาษาเหนือขออภัยฟังไงเป็นภาษาอีสาน
ภาษาเหนือนะอยู่แพร่นะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห คือท่านบอกว่ามันเป็นหมาแม่ลูกอ่อนนะครับ
รถชนอย่างแรงเลยนะเนี่ยเอาอาหารไปให้มันตรงถนนคันคลองชลประธานเนี่ย
แต่จังหวะที่มันวิ่งมาด้วยความดีใจชนตู้มครับ
ชนตู้มเสร็จปั๊บมันชื่อไอ้แดง
จะพายแดงไปหาหมอไอ้แดงมันเนี่ยครับคุณผู้ชม
กลับไปหาลูกหกตัวให้กินนมก่อน
สุดท้ายครับไอ้แดงตาบอด

ไอ้แดงตาบอดนะครับคือเลือดมันออกสองตา
แต่ปรากฏว่าตาที่บอกเป็นตาขวานะเหลือตาซ้ายข้างเดียวเนี่ยฮะ
นี่แหละครับก็เลยฝากถึงคนขับรถกระบะ
ถ้าคุณไม่ตั้งใจไม่เป็นไร

แต่ถ้าคุณจงใจชนหมาน่ะอยากจะบอกว่าหมามันมีชีวิต
แล้วหมามันก็มีลูกต้องเลี้ยงดู
นี่แหละครับโอ้โหพี่นี่สุดยอดจริงพี่นิยมนะฮะ
อยู่แพร่นะอยู่แพร่นะขออภัยด้วย